ตรงนี้ทางพรรคอนาคตใหม่เขาก็ไปจุดเป็นโมเดลเอาไว้ว่าถ้าเขาชนะตรงนี้มันก็จะนำร่องไปอีกสี่จังหวัดที่เหลือที่จะมีการเลือกตั้งซ่อม ก็ว่าไป
ไม่เป็นไร เขาก็
เรามั่นใจว่าคะแนนของพลังประชารัฐของเดิมจะไปรวมกับของประชาธิปัตย์ที่จะทำให้ชนะนครปฐมไหมคะตรงนี้ ไม่รู้สิ
ก็คิดตัวเองนั่นแหละนะ ก็ว่าไป อืม เราเราต้องไปช่วยเอ่อพรรคร่วมรัฐบาลในการลงด้วยไหมคะ ไม่ครับก็ว่าไปตามแล้วแต่แล้วแต่ประชาชนนะ
ถ้าถามถึงนิดนึงเห็นว่าสัปดาห์หน้าทางทางเจ็ดพรรคฝ่ายค้านมี

ในเรื่องของรายละเอียด กฎหมาย
รือเปล่าล่ะ มีกฎหมายป่ะ กฎกฎหมายเรื่องอะไร กฎหมายเรื่องอย่างเงี้ย เรื่องนำธงมาเนี่ย ไม่มี ไม่มี เขาพยายามที่จะรณรงค์หรือว่าไปปลุกประชาชนเพื่อจะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ ประชาชน